ไปต่อกันที่จังหวัดปราจีนบุรีจะพาไปดูเหตุการณ์นี้ค่ะ
มีผู้ชายอายุสักประมาณ สี่สิบแปด ปี เดินลุยน้ำน้ำท่วมเนี่ยเข้าไปในบ้านเป็นกระท่อมเนี่ยนะคะ
แล้วสรุปปรากฏว่าจมน้ำเสียชีวิต
ทีนี้ชาวบ้านเชื่อค่ะว่าการเสียชีวิตครั้งนี้มีอาถรรพ์ใช่ฮะ
มีอาถรรพ์เพราะอะไรเพราะว่ากระท่อมเนี่ยบอกเป็นกระท่อมอาถรรพ์แน่
ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีคนตายมาแล้วในสี่ศพ
และทั้งหมดเป็นคนในครอบครัวเดียวกันหมดเลย
และถ้ารวมผู้ชายคนนี้ที่ตายล่าสุดกลายเป็นห้าศพแล้วนะ
จะเป็นเรื่องของกระท่อมอาถรรพ์หรือเปล่า
นั่นแหละสิคะแต่ว่าตำรวจเนี่ยหลังเกิดเหตุปุ๊บลงพื้นที่ไปตรวจสอบเลยค่ะ
ตำบลโนนห้อมอำเภอเมืองปราจีนบุรีก็ไปตรวจสอบนะคะ
จุดเกิดเหตุอยู่ในซอยสุขทวีไปพบศพผู้ชาย
หนึ่งศพอยู่ในสภาพนอนคว่ำหน้าอยู่ในน้ำ
คือในมือเนี่ยนะยังกำถุงข้าวห่อยาสูบเอาไว้แน่นเลย

ผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะคือนายปรีชาทองกำพร้าอายุสี่สิบแปดปี
ผู้ตายอาศัยอยู่ท้ายซอยสุขทวีปลูกกระต๊อบแบบยกสูง
อยู่ตรงนั้นฝนตกต่อเนื่องหลายวันสุดท้ายทางเดินเข้าออกบ้านน้ำท่วมสูงทีเดียวค่ะ
ผู้ตายก็ต้องเดินลุยน้ำเป็นระยะทางกว่าร้อยเมตร ระดับน้ำลึกอยู่ที่หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรค่ะ
ทีนี้ไปคุยกับนายอาจเกตประสมอายุห้าสิบสามปีเขาเป็นคนเจอผู้เสียชีวิตครั้งสุดท้ายเนี่ยนะ
เมื่อวานเนี่ยตอนค่ำก็บอกว่าตัวเขาและผู้ตายเนี่ยนะคะทำอาชีพรับจ้างทั่วไป
ผู้ตายเนี่ยเป็นคนจันทบุรีมาอยู่กับญาติที่เนี่ยมาอาศัยอยู่เนี่ยห้าปีแล้ว
ก่อนเกิดเหตุตัวเขากับคนตายเนี่ยตั้งวงดื่มสุราด้วยกัน
จนถึงสักประมาณค่ำก็แยกย้ายกลับเข้าบ้าน
คาดว่าระหว่างที่ผู้ตายเดินลุยน้ำเข้าไปในบ้าน
อาจจะไปสะดุดกับอะไรบางอย่างทำให้จมน้ำเสียชีวิตค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านทุ่งตะลุมพุกนายจำเนียนสมคุณเนี่ยก็บอกค่ะ
บอกว่ากระท่อมที่ผู้ตายอยู่อาศัยเนี่ยนะคะที่ถูกน้ำท่วมสูงเนี่ยนะคะ

ผู้ใหญ่บ้านกำลังเตรียมจะให้เป็นที่
กำลังเตรียมที่พักเป็นเพลิงสูงให้แต่ก็มาเสียชีวิตซะก่อน
กระท่อมแห่งนี้เหมือนมีอาถรรพ์
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่ามีคนตายสี่ปีสี่ศพรวด
ปีแรกเป็นป้าของคนตายนอนไหลตายอยู่ที่บ้าน
ต่อมาสองปีเป็นน้าชายนอนเสียชีวิตอยู่นอกบ้าน
ปีที่สามเป็นน้าสาวของผู้ตาย
แล้วก็ล่าสุดปีนี้ผู้ตายก็จมน้ำเสียชีวิตอีกนะคะ
ชาวบ้านทุ่งตะลุมพุกก็เลยเชื่อว่าการตายของคนในครอบครัวเดียวกัน
สี่รายเนี่ยสี่ศพเนี่ยมาจากพอตอนเสียชีวิต
แล้วจัดบำเพ็ญกุศลศพไปเรียบร้อยแล้ว
แต่แต่ไม่ได้มีการเชิญมีการไปสวดเชิญวิญญาณนะคะหรือว่าถอดถอนวิญญาณ
ก็เลยกลายเป็นว่าวิญญาณเก่าก็ยังอยู่
และวิญญาณเก่าก็ต้องการตัวตายตัวแทนให้คุณ
ใช่สุดท้ายเสียชีวิตต่อต่อกันมา ครับ
แล้วสาเหตุการเสียชีวิตล้วนมาจากการดื่มสุราทั้งสิ้นเลยค่ะ
คือมีชาวบ้านบางคนก็ให้ข้อมูลมาแบบนี้ครับ
บอกว่าทำไมโรคภัยไข้เจ็บของคนตายบางคน
ก็เป็นเรื่องของอุบัติเหตุลื่นล้มอะไรบ้างแหละ
แต่ที่สำคัญนะทั้งหมดเนี่ยดื่มสุรากันหมดเลย
เหมือนอยู่กระท่อมนี้แล้วก็ชอบดื่มสุรา
อย่างลายล่าสุดก็ดื่มสุราก่อน

ก็คือขาดจมน้ำขาดอากาศหายใจ
อยู่ในน้ำไม่ต่ำกว่าสิบเอ็ดชั่วโมงก็เลยเสียชีวิต
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบด้วยค่ะล่าสุดที่วัดทุ่งตะลุมพุกเนี่ยนะคะไปไปดูบรรยากาศในงานศพ
ญาติพี่น้องไปจับกลุ่มคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของอาถรรพ์คนในครอบครัวที่เสียชีวิตไปสี่ศพเนี่ย
บอกว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยเอ๊ะมันจะเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า
นางสาวอาริสาเสียงคล้องอายุห้าสิบปีเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะ
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุสามวันมีเหตุการณ์แปลกด้วยค่ะคุณคะ
ผู้ตายเนี่ยเขามาคุยกับเขาเนี่ยนะคะกลางดึก บอกว่ามีเด็กผู้หญิงเนี่ยมาเปิดมุ้งขออยู่ด้วยกลางดึก
ผู้ตายตกใจถีบเด็กผู้หญิงคนนั้นออกไป
แล้ววันต่อมาได้ยินเสียงเด็กผู้ชายอยู่ด้านล่าง

แล้วก็เคยชวนผู้ตายมาอยู่กับหนูเถอะ

ลุงอยู่คนเดียวลุงไม่มีเพื่อน
เรื่องนี้ค่ะทำให้ผู้เสียชีวิตกลัวมาก
กลัวจนต้องไปหาสร้อยพระเนี่ยเอามาห้อยเอาไว้ค่ะ
ทีนี้พอตอนเย็นผู้ตายมาขอข้าวที่บ้าน

จะย้ายของออกจากกระท่อมเพราะว่าน้ำท่วมไง
สุดท้ายก็มาเกิดเหตุนะทำให้เสียชีวิตไปซะก่อนนะคะ
จะลืมตาแล้วเปิดมุ้งเข้าไปหาแกแกก็ถีบมันก็หายตัวไป แล้วมาคืนที่สองจะขอขึ้นบันได ขอขึ้นบันไดบอกว่าน้าให้หนูหนูขึ้นไปหาน้าเถอะน้าไปอยู่กับหนูเถอะอย่าอยู่คนเดียวเลย
อ่าเนี่ยฮะทางญาติก็เชื่อเหมือนกันนะ
เกี่ยวกับเรื่องของอาถรรพ์ของกระท่อม

ตอนแรกแบ่งใจเหมือนกันเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง
แต่มันเกิดมาห้ารายแล้วอาจจะเป็นอาถรรพ์กระท่อมจริงนะครับ
ค่ะทีนี้จะทำอย่างไรต่อไปล่ะ
นางสาวอาริสาเนี่ยนะคะคุณพี่คนนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวจะปรึกษากับญาติก่อนก็แล้วกันนะคะ
ว่าจะทำยังไงกันเพราะว่าที่ดินตรงนี้ก็ไม่ใช่ของเขา
จะขออนุญาตเจ้าของที่ดินเนี่ยต้องทำแล้วล่ะ
สวดถอนวิญญาณต้องทำแล้วต้องลื้อกระท่อมด้วยนะคะ
แล้วไม้จากกระท่อมเนี่ยเดี๋ยวจะนำไปบริจาควัดทั้งหมดเลย
ส่วนศพของนายปรีชาจะมีการทำการชาปนกิจวันนี้ค่ะ
ตอนบ่ายสามโมงที่วัดทุ่งตะลุมพุกนั่นเองค่ะ ครับ